จะขอให้ข้อมูล น่าจะเป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วย
ไม่ว่าจะมีการชูมีการไป ไลฟ์ต่อว่ากันแน่กันแหนผมผมไม่ติดใจ
แต่ในเรื่องการขอแสดงความเห็นสำหรับมาตรานี้ ผมเคยพูดในชั้นกรรมาธิการ
ผมเคยพูดหน้าห้องประชุมแห่งนี้เมื่อมันกระทรวงเกษตรนะครับ
ผมเป็นหนึ่งในพยานคดีโครงการรับจำนำข้าว ผมยังยืนหลักของผม
ไม่ว่าผมจะทำงานการเมืองฝ่ายไหนก็ตาม แต่หลักการก็คือหลักการ
ท่านประธานครับท่านหัวหน้าครับ มาตราสี่สิบที่ผมระบุรายละเอียดเนี่ย นะครับ
ผมจะไม่ระบุเหมือนกับ สมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ตัดเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมลงรายการให้เห็นว่า ภาระที่จ่ายให้กระทรวงเกษตรที่เราต้องจัดสรรงบประมาณนั้น
มันเป็นต้นเงินและดอกเบี้ยโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งศาลวินิจฉัยแล้วว่า
จึงถูกนำโครงการจำหน่ายข้าวของท่านบุญส่งขออนุญาตเอ่ยนามมาใช้

เงินเข้าไปท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ครับผม ครับ
ผมขอประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานครับเชิญเลยครับเชิญ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ขอประท้วงนะครับ ผู้ที่กำลังอภิปรายตามข้อหกสิบเก้านะครับ
คือเป็นการอภิปรายที่ไม่ได้เกี่ยวกับมาตราสี่สิบนะครับ
แล้วขณะเดียวกันนะครับ ก็ เป็นการ เอาพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มากล่าวในทางที่เสียหายครับท่านประธานครับ ครับ
แล้วผมก็ขอกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า
บุคคลนี้มันไม่มีความน่าเชื่อถือมาขโมยข้าวหลวงกินในสภา
แล้วคุณจะมาพูดเรื่อง ไม่ครับ
คุณจะมาพูดเรื่องสุจริตสอนคนได้ไง ยุทธพงศ์ฮะยุทธพงศ์
หน้าคุณเนี่ยกินข้าวขโมยข้าวหลวง ยุทธพงศ์ครับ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
อย่าไปวิจารณ์พรรคการเมืองอื่นครับ ขอขอร้อง
ครับขอบคุณครับท่านประธานน้อมรับครับ
แต่กรณีนี้ ผมอ่านตามรายการแล้วกัน
มาตราสี่สิบแผนงานบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ
สองรัฐวิสาหกิจ วงเล็บสี่
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
รายการขีดชดเชยภาระต้นเงินดอกเบี้ย
โครงการรับจำนำผลผลิตทางการเกษตร
ปี สองห้าห้าสี่ทับห้าห้า และปี
ห้าห้าห้า แหล่งเงินกู้กระทรวงการคลังจัดหา
ผมขอตัด หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันบาท
เพราะ รายการซ้ำซ้อน
รายการซ้ำซ้อนกับคดีปกครอง
ทางบัญชีเนี่ยเราเราเราดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้

ก็คงเลยไปไกลฮะ

รายการที่สองชดเชยภาระต้นเงิน
และดอกเบี้ยโครงการรับจำนำผลผลิตการเกษตร

ห้าหก แหล่งเงินกู้กระทรวงการคลังจัดหา
ปีนี้รัฐบาลจัดสรรให้
ตามที่อยู่ในหมายเหตุของธกส.

ถ้ารัฐบาลต้องจ่ายชดเชยตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา

แค่นี้เนี่ยฟังไม่เข้าใจครับ
ไม่เคยเรียนบัญชีฮะไม่เข้าใจ

และดอกเบี้ยโครงการรับจำนำผลผลิต การเกษตรปี สองห้า
ในวงเล็บแหล่งเงินกู้กระทรวงการคลังจัดหา
จัดสรรให้ ห้าพันเจ็ดร้อยล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ถ้าจำนวนเงินหนึ่งต้องฟ้อง

กับผู้รับผิดชอบ
ตามพรบความรับผิดทางละเมิด
เหตุฉะไหนเราต้องจัดงบประมาณซ้ำซ้อน

ชดเชยภาระต้นเงินและดอกเบี้ยโครงการรับจำนำ

ชดเชยภาระต้นเงินและดอกเบี้ยโครงการรับจำนำ

หนึ่งทับห้าสอง แหล่งเงินกู้กระทรวงการคลังจัดหา
รายการนี้คืออะไรครับ ห้าหนึ่งทับห้าสอง
ท่านนายกอภิษฎทำโครงการรับจำนำข้าวช่วงแรก

ต้องจัดเงินชดเชยเหมือนกัน หมื่นสองพันสี่สิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน

สำหรับการเป็นกรรมาธิการ

ขอบคุณครับ ท่านสมาชิกครับมาตราสี่สิบเป็นงบ ครับผม เชิญนะครับ ประธานที่เคารพครับ ผมประท้วงครับ
ภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ผมอยู่พักเพื่อไทยท่านประธาน
ผมประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ หกสิบเก้า

พักเพื่อไทยเกี่ยวอะไรกับธนาคารเพื่อการเกษตร
มันเป็นเรื่องของการบริหารราชการ
คุณคนเดียวอย่ามาทำลายพรรคเพื่อไทย

มีความหมายอะไรคุณ

ผมฟังแล้วสรุปว่า
ทำลายพรรคเพื่อไทยเสียดสีใส่ร้ายขอให้ถอนคำพูด

ใช่ครับผมวินิจฉัยแล้วไม่ต้องถอนนะครับ

ตอนช่วงหลังนี้ผมว่าไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเสียดสีครับ
แต่เป็นเรื่องรายงานตามที่เขาศึกษา
แต่ว่าก็เตือนตลอดเวลาว่าอย่าเอาเรื่องของพรรคการเมืองอื่นมาวิจารณ์ครับ